วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดชดเชยแต่ว่าท่านนายกลงพื้นที่ไป ดูคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่คุณผู้ชมฮะอ่า
แล้วก็ไปพร้อมกับรัฐมนตรี กระทรวงดิจิทัลด้วยเป็นบ้านเกิดของท่านนะ
บรรยากาศชื่นมืดเลยครับมีคนมารอต้อนรับกันเยอะเลย
บางคนถึงขนาดอึ้งนะคุณผู้ชมบอกโอ้โหตัวจริงนี่หล่อกว่าทีวีอีกนะ
ท่านนายกนี่เป็นขวัญใจคนวัยกลางคนนะ
รอบที่แล้วที่ลงพื้นที่ชาวบ้านก็ชมว่า

อันนี้ขอเซอร์ฟี่เลยครับครับครับ
โอ้โหนี่ฮะชาวบ้านดอนกระต่ายหมู่สามตะบนบางระบือครับ

คือท่านนายกลงพื้นที่ไปติดตามน้ำท่วมที่สิงห์บุรี

หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ลงเรือท้องแบนไปดู
ปัญหาของชาวบ้านที่อยู่กับน้ำท่วมบ้านมาจะเดือนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกน้ำท่วมมิดหัวเลยคุณผู้ชม
ตอนนี้เหลือลดลงมาเหลือประมาณระดับเอวครับชาวบ้านก็มาลอยคอให้กำลังใจกัน
มีน้องคนหนึ่ง ลอยคอมาใส่เสื้อชูชีพด้วยนะถือป้ายหนูรักลุงตู่นั่นนะป้ายขาวๆนั่นนะคุณผู้ชมฮะ
ครับ โอ้โห น้ำท่วมแต่ยังมีกำลังใจจะเขียนป้ายมาเชียร์ลุงตู่ด้วยนะ
ระหว่างที่นายกล่องเรือกลับออกมาครับพอนายกเห็นสภาพน้ำท่วมแล้ว มัน
มันนานแล้วไงมันแช่นานแล้วเริ่มเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น
ตลอดทางน้ำเนี่ยเพื่อปรับสภาพน้ำให้มันสะอาดขึ้น
ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศแล้วก็ย่อยตะกอนให้กลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก
แล้วมันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีในน้ำด้วย
ทำให้เกิดการย่อยสลายที่มากขึ้นแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำ

บอกว่าดีใจนะมาลงพื้นที่สิงห์บุรีอีกครั้งหนึ่ง
ท่านบอกท่านอยากมาดูด้วยตาตนเองครับ
เพราะว่าเป็นห่วงเป็นห่วงชาวบ้าน
ตอนนี้สั่งให้เร่งปล่อยน้ำออกสู่ทะเล
เพื่อลดผลกระทบกับประชาชนให้มันเร็วที่สุด

สัปดาห์หน้าเนี่ยจะรีบอนุมัติเงินเยียวยา
แล้วจะให้ไปทบทวนว่าต้องสร้างทำนบกั้นน้ำจุดไหนบ้าง
ให้เพิ่มเติมตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะรีบทำทันทีเลย
ท่านยืนยันให้ความสำคัญด้านการบริหารครับ

ท่านนายกบอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องทำควบคู่กันไป

เพราะยิ่งจะสร้างความไม่เข้าใจเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ